การทำด้ามดาบ จะใช้ไม้ไผ่บงหรือไม้ไผ่ตัน ซึ่งหาได้ในพื้นถิ่นมาทำด้ามให้มีความยาวประมาณหนึ่งในสามของดาบ
ถากด้ามด้วยบุ้งเหลาให้เรียวไปจนสุดปลาย เพื่อให้ได้ด้ามจับที่มีขนาดพอดีมือ
จากนั้นจึงใช้เส้นตาลมาถักหุ้มด้ามดาบเพิ่มความสวยงามและช่วยให้จับดาบได้ถนัดมากขึ้น
แล้วจึงใส่กันดาบด้วยการเผากันดาบให้มีความร้อน เมื่อหยอดครั่งลงไปจะทำให้ใบดาบติดแน่นกับด้าม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน